คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปเกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ว่าจะมาติดตามเรื่องนี้กันเพราะว่าหลายครั้งหลายคาไม่เข็ดหลาบนะครับ
ชักดาบอยู่ในปั๊มน้ำมันคือมาเติมน้ำมันซะเต็มถัง
แล้วก็ขับหนีออกไปเลยนี่คุณผู้ชมคันเดียวกันเนี่ย
เด็กปั๊มก็ให้บริการเป็นอย่างดีพี่คะเติมอะไรดีครับ
พอเติมเต็มถังปุ๊บโอ้โหเจ้าของรถพุ่งออกไปเลยไม่จ่ายตังค์
อย่างนี้เรียกว่าชักดาบอย่างนี้เรียกว่าโจร นะฮะ
คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดหลายปั๊มนะฮะ
เอานี่ก่อนปั๊มน้ำมันริมถนนสายวังน้อยธัญบุรี
พื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
บันทึกภาพได้เลยนะฮะว่าคนร้ายเป็นชายสวมหมวกแก๊ปหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
เลขทะเบียนบ่อใบไม้สบศหนึ่งศูนย์หกสี่
ตะโกนบอกดังเลยดีไหม จะได้จำทะเบียนกันไว้ ดีค่ะ
เผื่อใครเห็นแจ้งเป็นเบาะแสนะครับบ่อใบไม้สบศหนึ่งศูนย์หกสี่ฉะเชิงเศร้า
เข้ามาเติมน้ำมันหลังจากนั้นขับรถออกไปเลยนะครับ
ผู้จัดการปั๊มน้ำมันแห่งนี้เล่าให้ฟัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
รถกระบะคันนี้เข้ามาเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเต็มถังเนี่ยนะคะ
พนักงานเดินไปด้านหน้ารถขออนุญาตคุณลูกค้าตั้งป้ายชนิดน้ำมัน
ลูกค้าปฏิเสธบอกไม่เป็นไรไม่ต้องตั้งป้ายก็ได้
พนักงานก็ไม่ได้เอกใจอะไรกระทั่งเติมน้ำมันเสร็จ
คนขับรถขับหนีออกไปพนักงานพยายามวิ่งตามไม่ทันการไม่ทันแล้วนะครับ
ต่อมาได้นำคลิปวงจรปิดไปแชร์ในโซเชียลจึงได้ทราบอีกนะ
ว่ารถคันนี้ตระเวนไปก่อเหตุเติมน้ำมันและชักดาบในปั๊มน้ำมันเกือบสิบแห่ง
สระบุรีและพระนครศรีอายุทยา
คุณผู้ชมฮะล่าสุดของล่าสุดอีกนะครับมีปั๊มน้ำมันอีกแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
โอ้โห คุณผู้ชม กี่จังหวัดแล้วเนี่ยสามแล้วนะ อยุธยานะ สระบุรีนะ และนี่ปราจีนบุรีฮะ
เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับนี่อย่างที่เห็นนะฮะ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับพนักงานปั๊มแห่งนี้ที่ปราจีนบุรีนะครับ
พาไปดูจุดที่คนร้ายขับรถกระบะคันเดียวกันกับที่ไปก่อเหตุในสองจังหวัดสองพื้นที่เลย

คนร้ายอาศัยจังหวะพนักงานหันไปเก็บหัวจ่ายด้วยเสี้ยววินาที
ขับรถหลบหนีออกไปนี่ปู๊ดออกไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคุณเมื่อวานนี้เองตอนเช้าสิบสองธันวาคม
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
โดยเสมียนปั๊มน้ำมันบอกด้วยว่า
ได้นำคลิปวงจรปิดโพสต์แชร์ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยสังคม
เพราะคนร้ายอารวาสก่อเหตุไปทั่วเลยหลายจังหวัดแล้วนะฮะ

มันมีคลิปหนึ่งนะคุณนะจะเห็นว่าพนักงานเนี่ย
เอาป้ายชนิดน้ำมันไปวางไว้บนกระโปรงหน้ารถแล้วนะ

พอเขาเติมน้ำมันกันเสร็จนะพนักงานเติมเสร็จ

หยิบป้ายน้ำมันไปวางข้างรถเลย

ดังนั้นตำรวจก็คงต้องตามตัวกันต่อนะฮะ
แจ้งเบาะแสไว้ด้วยใครเจอนะฮะอีซูซูดีแม็กซีดำ
ทะเบียนบ่อใบไม้สบศหนึ่งศูนย์หกสี่ฉะเชิงเศร้าฮะ